มีผู้ชายคนหนึ่งวันนี้นะฮะตอนเช้าเลยนะครับ
คลั่งนะครับถือมีดเนี่ยบุกไปในบ้านเพื่อนบ้านแล้วไปแทงเขาตาย อืม
อีกคนนึงเนี่ยเป็นน้องชายพยายามเข้าช่วยพี่ถูกแทงบาดเจ็บสาหัสนะครับ ค่ะ
แล้วก็หนีไปนะขับรถกระบะหนีไปถูกไล่ตามทิ้งรถ ไปคว้าจักรยานยนต์ชาวบ้าน
ที่คากุญแจไว้ที่รถเนี่ยขี่จักรยานยนต์หนีไปอีก ค่ะ
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันนี้นะครับบ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
อยู่ที่บ้านปินเหนือตำบลบ้านปินอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาวบ้านสองชั้นใต้ถุนยกสูงแบบนี้นะฮะ
ชั้นสองของบ้านเนี่ยนะฮะเจอคนที่ เป็นพี่น้องสองคนนะครับเจ้าของบ้าน ถูกแทงเสียชีวิต คนหนึ่งอีกคนหนึ่งเจ็บสาหัส
คนพี่คือนายไปรวิทย์พิจิตรนะฮะอายุสี่สิบแปดปีนะครับ เขาถูกแทงเข้าชายโครงด้านขวาสองแผลนะฮะ
อาการเจ็บสาหัสพยายามช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลสุดท้ายเสียชีวิต
อีกคนนึงนะครับคือน้องชายชื่อนายอัครพลอายุสี่สิบสามปีถูกแทงตามลำตัวคนนี้บาดเจ็บสาหัสยังอยู่โรงพยาบาลนะครับ
ส่วนคนก่อเหตุนี่ฮะซ้ายมือนะครับนายภัยรัฐเผ่าตะใจอายุสี่สิบปี เป็นคนหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละบ้านอยู่เยื้องกันเลย
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าเช้าวันนี้นะครับนายภัยรัฐผู้ต้องหาเนี่ย มีอาการลักษณะคลุ้มคลั่งไล่ทุบรถจักรยานยนต์ของชาวบ้าน
อย่างคนที่เล่าให้เราฟังเนี่ยเขาบอกรถเขาก็ถูกทุบ จากนั้นนายภัยรัฐเดินถือมีดไปที่บ้านหลังเกิดเหตุ
ซึ่งนายไปรวิทย์ กำลังนั่งกินข้าว อยู่ที่บ้านชั้นบน นั่งหันหลังให้ประตูด้วยเลยไม่ทันระวังตัว
นายภัยรัฐบุกขึ้นมาถึงเนี่ย จ้วงแทงเลยนะฮะ ส่วนอัครพลน้องชายเนี่ยนอนเปลอยู่ใต้ถุนบ้านได้ยินเสียงพี่ชายร้องก็วิ่งขึ้นไปดู
พยายามจะช่วยพี่เลยถูกแทงบาดเจ็บไปอีกคนนึง นี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ ส่วนนายภัยรัตน์นะครับหลังก่อเหตุแล้วขับรถกระบะหลบหนีไปนะครับ
จากนั้นอีกหนึ่งชั่วโมงต่อมา ขับรถกลับเข้ามาในพื้นที่ที่บ้านอีกครั้งหนึ่งนี่ฮะนี่นายภัยรัฐนะฮะ
วิ่งไปทางหลังหมู่บ้านแล้วไปขโมยจักรยานยนต์ของชาวบ้าน
ที่เขาจอดอยู่ที่บ้านแล้ว คากุญแจเอาไว้ แล้วก็ขี่หนีหายไปเลยนะฮะ ค่ะ อืม
ซึ่งถ้าดูจากแผนที่เนี่ยระยะทางบ้านของนายภัยรัฐนะฮะ
ซึ่งอยู่เยื้องบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยกับจุดที่ไปขโมยจักรยานยนต์
ห่างกันแค่สี่ร้อยเมตรนะครับ ถามว่าเอาสี่ร้อยเมตรแม่ทำไมตอนนั้นยิงสกัดล้อแบบยางแตกแล้วอะ
ทำไมสกัดไม่ทันคือนายภัยรัฐเนี่ยวิ่งหนีแบบออกป่าออกเขาอ้อมภูเขาอย่างนั้น
แล้วไปโผล่ที่บ้านของชาวบ้านแต่ถ้าวัดทางตรงเนี่ยมันไกลกันแค่สี่ร้อยเมตร
นี่ยังตามไม่เจอนะครับวันนี้คุณเบิร์ตวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้นะฮะ
นี่ก็แกะรอยไปนะครับตามเส้นทางหลบหนีของคนร้าย
จนทราบว่านายภัยรัฐไปขโมยจักรยานยนต์ของชาวบ้าน นะ
เราก็ไปคุยกับเจ้าของรถจักรยานยนต์ที่ถูกขโมยไป
นายภัยรัฐขโมยรถจักรยานยนต์ไป นะฮะ ส่วนนี้คือเจ้าของรถจักรยานยนต์คุณอำพันธ์นะครับ ค่ะ
บอกตอนเกิดเหตุเนี่ยล้างปลาอยู่หลังบ้านเดี๋ยวจะเอาปลาไปขายเมื่อช่วงเช้านะ
ตอนนั้นมีคนโทรมาบอกแล้วบอกนี่เขามีเหตุแทงกันตายนะในหมู่บ้านเราเนี่ย
ยังไม่ทันวางสายโทรศัพท์เลย จู่นายภัยรัฐเนี่ยวิ่งโผล่มาจากทางลำห้วยติดหลังบ้าน
แล้วก็ขึ้นจักรยานยนต์ของเธอที่เสียบกุญแจทิ้งเอาไว้แล้วก็ขี่หนีหายไปต่อหน้าต่อตา
แถมยังโยนมีดที่ใช้ก่อเหตุแทงคนเจ็บแทงคนตายไว้ที่หัวบันไดหน้าบ้านเธอด้วย
แล้วจักรยานยนต์นี่เพิ่งเติมน้ำมันมาเต็มถังด้วยนะ
โทรศัพท์คุยโทรศัพท์อยู่มีคนโทรมาบอกมีคนโทรมาบอกว่าเปิ้น
ไล่ไล่แต่งกันฆ่ากันตีมูซีปีก็บอกหู้เนาะ
กำลังอู้กันอยู่เลย ครับ เจ้ากำลังอู้กันอยู่เลยว่าเออ
แม่ก็บอกว่าเขามาแล้วหู้แล้วว่าไอ้ไอ้น้อยไอ้หน่อจือ
ไอ้น้อยอะเขาก็รู้จักกันอยู่แต่ทีนี้เขามาแล้ว
แม่ก็ปีก็วิ่งขึ้นหม่อน
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่นายภัยรัฐขโมยจักรยานยนต์ของทางพี่อำภาวันไปแล้วเนี่ยนะฮะ
ก็ขี่รถไปที่ร้านขายของชำในหมู่บ้าน
ห่างจากบ้านที่ขโมยจักรยานยนต์เข้ามาอีกหนึ่งกิโลเมตรครึ่ง

มีกล้องวงจรปิดของร้านขายของชำตรงนี้นะครับ
นายภัยรัฐเนี่ยขี่จักรยานยนต์มานี่คันนี้นะฮะ
นาฬิกาสี่สิบสามนาทีเช้าวันนี้นี่แหละจอดหน้าร้าน
แล้วพอเข้าไปในร้านเนี่ยเดินตรงไปที่ตู้แช่เครื่องดื่ม
นะ นี่เห็นไหมฮะ แล้วก็ไปหยิบ สินค้าจากตู้แช่
ใช้เวลาอยู่ตรงนี้แค่หนึ่งนาทีเจ้าของร้านบอก
ทีแรกก็นี่พอเขาหยิบของเสร็จดูท่าทางแบบลุกลี้ลุกลน
นึกว่าเดินมานึกว่าจะเดินมาจ่ายเงิน เดินไปขึ้นรถ
แล้วก็ขี่ออกไปเลย คือตอนนั้นเขายังงงงอยู่นะฮะ
ทางร้านเนี่ยเพราะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ว่าเนี่ย
คนนี้เพิ่งไปไปแทงคนตายมานี่จักรยานยนต์คันสีแดง
คันนี้นะฮะ ที่ไปขโมยของเขามา เจ้าของบอกน้ำมันเต็มถังเลยอะ
คากุญแจไว้ที่บ้านเมื่อเช้ากำลังล้างปลาอยู่จะเอาปลาไปขาย
ค่ะ ทุกผู้ชมครับเราลงพื้นที่ไปที่บ้าน
หลังเกิดเหตุนะครับ วันนี้ญาติรับศพของนายไปรวิทย์
มาตั้งบำเพ็ญกุศลนะฮะ หลังจากส่งไปชนะสูตร
ตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้ว ตอนที่ศพถูกส่งมาถึงแล้ว
นี่ฮะญาติพี่น้องมาเปิดโลงเนี่ยฮะมาดูศพเนี่ยถึงกับร้องไห้ทำใจไม่ได้กัน
ขณะที่นางแสงเดือน นาคจูงนะครับเป็นญาติของคนก่อเหตุ
แล้วก็เป็นญาติของผู้เสียชีวิตด้วยก็เป็นเครือญาติกันนะฮะ
บอกว่าก่อนหน้านี้บ้านของเธอซึ่งอยู่ติดกันเนี่ย
ได้จัดงานศพให้กับแม่ ที่เสียชีวิตด้วยโรคชรา
ช่วงเช้าเนี่ยนะฮะ ได้ยินแม่ของนายไปรวิทย์
ตะโกนเรียกเสียงดังบอกช่วยด้วยช่วยด้วย
ทีแรกคิดว่าพี่น้องทะเลาะกัน พอวิ่งมาดูเนี่ย
สวนทางกับนายภัยรัฐด้วยนะตอนนั้นน่ะนายภัยรัฐเนี่ย
วิ่งถือมีดสวนออกไปพอดี ขึ้นไปดูบนบ้านนายไปรวิทย์
ถูกแทงเลือดท่วมตัวทั้งคู่แต่คนที่หนักกว่าคือ
รวิทย์คนพี่ชักเกร็งลักษณะใกล้หมดลมหายใจ
ตอนนั้นหลานยังมาช่วยกันปั๊มหัวใจนะฮะเพื่อรอกู้ภัยที่จะมาถึง
แต่สุดท้ายไม่ทันฮะไปรวิทย์เสียชีวิตครับ

ชี้ให้ดูจักรยานยนต์สองคันของนายภัยรัฐ เดี๋ยวดูนะฮะที่ท่านเห็นจักรยานยนต์ตอนนั้นนะไม่ใช่ของพี่อำภาวันเขานะ อ่าเป็นจักรยานยนต์บ้านนายภัยรัฐ เมียบอกเมื่อเช้าเนี่ยก่อนจะไปก่อเหตุเนี่ย
ภัยรัฐเนี่ยเพิ่งคลั่งเอาค้อนทุบจักรยานยนต์ที่บ้านตัวเอง
เห็นไหมพังเสียหายหมดเลย ไปตรงข้างหน้านี่หายไปหมดเลยค่ะ
เธอบอกเธออยู่กินกับนายภัยรัฐมานานมีลูกด้วยกันสองคน
แต่ช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมานายภัยรัฐไปติดยาบ้าฮะ
นี่ไงต้นเหตุ ไปติดยาบ้าจนคลั่งจนเพี้ยน
ชอบทำลายข้าวของที่บ้านทำร้ายร่างกายเธอด้วย
จนต้องหอบลูกหนีไปอยู่บ้านเกิดของเธอที่นครนายก
จากพยาวไปอยู่นครนายกเลยนะฮะ นี่เพิ่งกลับมาคบกันได้แค่สามเดือน
เช้าวันนี้เนี่ยเห็นแล้ว ภัยรัฐเนี่ยแต่เช้าเลยทุบรถจักรยานยนต์
เธอเห็นท่าทางไม่ดีรีบพาลูกคนโตขึ้นรถตู้ไปโรงเรียน
ส่วนลูกคนเล็กพาไปบ้านปู่กับย่า
พอกลับมาที่บ้านเนี่ย เพิ่งมารู้ว่าเอ้า
เผลอแป๊บเดียวสามีไปแทงคนตาย
ปกติเขามีอาการแบบนี้บ่อยไหมครับ
เขากำลังมาเป็นหนี้ได้ปีกว่าเนี่ยค่ะ

คือเขาพูดตรงก็คือเขาติดยาเลยใช่ไหม

เขาเอามาเสพในบ้านหรือเขาไปเสพข้างนอก

ค่ะอยากให้เขามอบตัวดีๆ เพราะว่าเขาออกมาเขาก็ได้มาเจอลูกเจออย่างเขาอยู่ ล่าสุดตำรวจสภ.ดอกคำใต้นะครับ
ขอ อนุมัติศาลจังหวัด
พยาวออกหมายจับนายภัยรัฐนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยว รอตามตัวกันอยู่นะฮะเผื่อใครพบเห็นนะฮะยังไม่เจอตัว ถ้าใครเจอนะเอาดูภาพจากกล้องวงจรปิดอีกทีนึงเพราะว่าร่องรอยสุดท้าย
เนี่ยนี่นายภัยรัฐคนนี้นะฮะ ขี่จักรยานยนต์คันนี้ไปนะฮะคันสีแดง
แบบเมื่อกี้นี้ขอดูเป็นจักรยานยนต์ดีกว่า

เห็นหน้าเห็นตาไม่ค่อยชัดอยู่แล้ว

จักรยานยนต์คันนี้นะเผื่อใครเจอ
จักรยานยนต์นะฮะ หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ

จอดทิ้งที่ไหนอืมแจ้งตำรวจที่

ส่วนนี่ผู้ชายคนนี้นะครับ

แล้วติดยาบ้าเสพยาบ้าด้วยเมียบอก